สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มมาเป็นผู้กำกับเรื่องนี้

คือเราดูเป็นแฟนข่าวของไทยรัฐทีวีอยู่แล้วนะครับแล้ว
พยายามเอา พอดูข่าวมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่เยอะมาก
ทั้งความรู้สึกของข้างในของเรื่องทั้งหมดมันมันมี

บางข่าวก็บางข่าวก็น่ากลัวบางข่าวก็โรแมนติก

ถ้าภาคสองคุณอยากจะสนุกกว่านี้

มีตัวละครตัวหนึ่งที่ผมเอาไปใส่เป็นพิตินี่แหละ

เอาว่า inspire มาจากพี่ตินี่แหละ วันหลังเอาพี่ติไปเลยค่ะ ไหนๆก็อยู่

ผีมาจากเมียนมาร์ก็มินกระบาใส่ผีนะคะ

นนท์อินทนนท์ครับรับบทเป็นน้องต่อครับน้องต่อ
แป้งมิตรชัยนะคะ รับบทเป็นหนูนิดค่ะ

ลูกพี่เอ ทำไมหน้าหนูเปลี่ยนไปอีกแล้วลูก

เรื่องราวของละครนี้มันเป็นยังไงอะคะพี่
คือละครเรื่องนี้เดี๋ยวผมบอกแหละผม เอาข่าวมา
คือ passion มันมาจากข่าวล้วนๆเลย โดยที่เอามาเกาะเส้นเรื่องของตัวละครตัวนึงคือตัวหลักเลยคือเรื่องของหนูนิด อ่า
นิวนิดเขามี mission ในชีวิตเขาอย่างหนึ่งซึ่งใน mission ของชีวิตเนี่ยนำพาให้เขาต้องเข้ามาเจอกับแก๊งป่วนพวกนี้
แล้วเลยนำพาให้เขาต้องเข้าไปผจญกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะที่เขาต้องเป็นนักข่าวและลงพื้นที่

กลัว ครบเลยใช่ไหม ผมว่ามันมันครบนะ ว่า

แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าตัวตัวแกนของมันเลยครับมัน

มันคือเรื่องราวพวกนี้ที่เราเห็นตามทีวีเห็นตามสื่อต่างๆ แต่

ใช่ไม่ค่อยสนใจหรือบางทีเราแค่ดูผ่านๆแต่บางทีอะ
กว่าที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละเหตุการณ์อะ มันมีอะไรบ้างอืม
หรือเรื่องจริงความจริงมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกของคนที่มาอยู่ในนั้นเวลานั้นเป็นยังไง หรือ
คนที่ไปนำเสนอข่าว ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนที่ต้องไปลงพื้นที่ไปหาข้อมูลอะไรพวกนี้

ตกลงคือถ้าพูดถึงข่าวเมืองไทยมันน่ากลัวไง

มีมันมันมันตลกเพราะด้วยด้วย character ของของตัวละ
ด้วยเราหรือเปล่า ก็ด้วยครับก็ด้วย เขา เราเราเล่นเป็นยังไงในนั้นเรา character เป็นยังไง อยากเป็นสายสวยนะ เขาเป็นสาย
นะครับ ไม่หน้าตึงโบพี่มด หน้าหนูก็จะนิ่งๆอย่างเงี้ยเหรอ
มันตึงโบ ไม่ นิ่ง หมายถึงว่าหน้าหนูจะนิ่งๆ แล้ว อารมณ์เวลาสื่อสารมัน สื่อสารยังไงวะ ไหนไหนมันตึง โบไม
อะไรนะครับหน้าหนูก็จะนิ่งอย่างนี้หรือเปล่าอะไรนะครับหน้าหนูก็จะนิ่งอย่างนี้หรือเปล่า

มันมาอายุเยอะแล้วดิ ดึงโบจริงๆ แต่ อันนี้คือโบ โบตึง หมอที่ไหนเขาดึงให้มึงได้ขนาดนี้กูจะไปดึงบ้าง

ดีขึ้นแล้ว ไม่

ไม่ไป ตาไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับอีกแป๊บนึงอาบน้ำอุ่นอยู่ช่วงนี้ครับ คืนคืนไว้อยู่ครับ เอาเอาคืนไว้ก่อน
แล้วเวลาตอนเล่นละครนี่คือ

ยังได้อยู่ ได้ได้ได้ แป๊บนะแป๊บนะ โทษนะ ฮะ

โอเคไปดูความสุขสนานพรุ่งนี้

เห็นก็รู้แล้วว่าตลกมาก ติดตามด้วยนะคะ

พรุ่งนี้หกโมงเย็นนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
และนี่อีกหนึ่งความบันเทิงจากไทยรัฐทีวี

ข่าวครับ โอเค ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่